รับชมข่าวกันต่อนะครับแล้วก็ต้อนรับร่ามผู้แปลภาษามือด้วย
อาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ
ข้างหลังเราเลยอีกไม่นานนานแค่ไหน
นานแค่ไหนก็ไม่รู้ นานแค่ไหนถามใจเธอดู
แต่เป็นซิงเกิ้ลใหม่ของเกสโนว่ากับทางด้านของทรีแมนดาวนะฮะ
แต่ว่าที่มันสุดตาร์ทที่มันปั๊วมากคืออะไรมีการเอาการเขาเรียกว่าเทศนธรรม
ของพระมหาภัยวันไปฟิเชอร์ลิ่งกันอยู่ในเพลงนี้ด้วย ใช่
มันก็ถูกใจวัยรุ่นอะเนอะนะฮะไปฟังกันก่อนครับ
ผ่านมานานแสนนานกลับเหมือนไม่มีวี่แววโปรดบอกกับฉันได้ไหมจริงๆแล้วอีกไม่นาน
นี่อีกนานเท่าไหร่เพราะเธอบอกมาให้ฉันเข้าใจว่าอีกไม่นาน
นี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกว่าอีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไหรเมื่อเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล นิมนต์ครับพศ
สภาพ ทนเพื่ออะไร มนุษย์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นค
มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหิน เออถ้ามันเป็นสภาพของหินคือมันแข็งแกร่งใช่ไหม
มันแข็งแกร่งมันทนทาน อะไรที่ทนไม่ได้อย่าทนทนเพื่อใครดี
เพราะทนเพื่อคนอื่น อย่าทน เกิดมาไม่ใช่เพื่อเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับสร้างความพอใจให้กับคนอื่น

อีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นาน นี่ฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดนะ
พระมหาภัยวันเขาไม่ได้ไปร่วมร้องเพลงไป featuring ในห้องอัดอะไรแบบนั้นนะ อ่า ไม่ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของเทศนาธรรมที่เขาได้ไลฟ์ได้สอนเอาไว้แหละเอาไปใส่ไว้
เสมือนเป็นท่อนแรปของเพลงนี้นะฮะเป็นซิงเกิ้ลใหม่ของทางด้านของ
พูดคุยกันแล้วก็ตอบคำถามว่าทำไมพระลงพื้นที่แล้วต้องไปลุยน้ำ
ทีนี้ก็มีชาวเน็ตก็เข้าไปถามเรื่องของจะทนไหมทนไม่ทนอะไรอย่างนี้
ก็พูดของท่านไปแหละนะฮะก็เลยเนี่ยฮะสภาพนะฮะก็เลยเอาไปใส่ไว้ในเพลงนี้นะฮะ
ปล่อยมาสองวันนะฮะปล่อยมาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ผมเข้าไปดูล่าสุดเมื่อกี้เก้าแสนแปดแล้ว
คนไปดูยอดวิว เก้าแสนแปด ล้านแล้วนะ
แล้วในยูทูปนี่ท่านก็โพสต์เลย
ได้ไฟกันหรือยังกับซิงเกิ้ลแรกของอัตมา

เอ้าพระคุณเจ้าเหมาเป็นของตัวเองเหรอ แต่คนก็
คือคนเข้าไปคอมเมนต์บางทีคนยังไม่ได้ฟัง
คนก็บอกโอ๊ยท่านมันเหมาะสมหรือเปล่า

ท่านก็บอกไปฟังก่อนอย่าเพิ่งมามงมาเม้นอะไรแบบนี้

นี่ฮะก็เออมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
นี่คุณผู้ชมก็มีคนเขาเข้าไปคอมเมนต์เยอะแหละนะฮะ
กับสิ่งที่ท่านก็เอาเพลงนี้ไปแชร์
แชร์ของยูทูปต่อในเพลงด้วยอีกไม่นานนานแค่ไหนนะ
คือจุดเริ่มต้นของการเอาท่อนเทศนาธรรมไปไว้ในเพลงนี้
มันเกิดขึ้นจากที่สมาชิกในวงทั้งหมดเนี่ย
เขาเดินทางไปฟังฟังธรรมฟังเทศของพระมหาภัยวันแล้ว
ก็ไปฟังเออมันก็สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงที่เขาตั้งใจทำขึ้นมา
ทางวงก็เลยขออนุญาตนำเสียงพระธรรมเทศนา
เออมันก็สมบูรณ์มันก็มันก็เพราะดีเขาว่าอย่างนั้น
หลังจากที่เพลงนี้ปล่อยไปไม่นานโอ้โหแฟนคลับ
คือแฟนคลับของทั้งกิสโนว่ากับทีแวนดาวก็ชื่นชมแหละ
ก็ชื่นชมกันไปนะฮะเขาบอกว่าแหมฟังแล้ว
หน้าบางคนลอยมาเหมือนกันเนอะ หน้าใครคะ?
ไม่รู้หน้าบางคนลอยมาเหมือนกันเนอะ ให้พี่ต้นตอบดีกว่าหน้าใครคะ
นึกไม่ออกเลยอะ ทั้งสองท่านคิดว่าใคร แล้วก็อีกไม่นานนั้นแค่ไหน
ไม่รู้ถามใครเหมือนกันบางคนก็บอกว่าฟังจบแล้ว
ไม่นึกถึงแฟนนะแต่มันนึกถึงคนคนหนึ่งอะ
ขอเวลา อีกไม่นาน ติดอยู่ที่ปลายลิ้นเนี่ย นึกถึงคนคนหนึ่งนี่แหละ
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะเพลงนี้ถ้าออกอีกไม่นาน
เดี๋ยวพี่ศรีคนดีคนเดิมจะมาหรือเปล่า จะมาร้องอะไรหรือเปล่า ทำไมอะ
ไม่ใช่ร้องเพลง ร้องเรียน คุณศรีสุวรรณ
คนอันนี้ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์กันไปนะ
ขณะเดียวกันก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊พระไปร้องเพลงแบบนี้
เดี๋ยวสุดท้ายจะยังไงมันจะเหมาะสมหรือเปล่า
พระมหาภัยวันก็พิมพ์ตอบเลยไปฟังให้จบ
ก่อนโยมหุบปากก่อนแล้วค่อยมา หุบปากก่อนนะฮะ หุบปาก

เดี๋ยวเจอกันปลายปีที่ Big Mountain
นะ หมายถึงว่าเจอวงเขา

เป็นพระฟังหรือยังฟังก่อน
หยุดวิจารณ์ฟังก่อน เสียเวลาเอาหูฟังเพลงให้มันจบแค่ไม่แค่สามนาทีไม่มีปัญญาที่จะเอาหูไปฟังเพลงให้มันจบก่อนวิจารณ์แล้ว แล้วมันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาตัดเอาตอนที่ตมาไลฟ์สดเนี่ยเหมือนเราไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วเขาตัดไป เขาตัดไปเอง เขาตัดไปก่อนแล้วเขามาขอทีหลัง แต่เราเห็นว่ามันเป็น modern มันเป็นโอ้โห

ลงใหม่ออกมาเลยทันทีทันใดนี่ครั้งครั้งแรกเลยนะ ในวงการเพลงไม่น่าจะเคยมีใครนิมนต์พระมาอยู่ในท่อนเพลงแบบนี้มาก่อน ใช่

แหม่มัน ตัชมากจริงๆนะ ฮะอย่าอืม ครับค่ะ